ไปต่อที่นครนายกคุณผู้ชมมีเด็กหญิงคนหนึ่งอายุสิบสองปี
เธอเป็นเด็กพิเศษนะฮะระหว่างที่เดินไปบ้านญาติ
เดินไปเดินมาเหมือนจะไปสะดุดเถาวันแล้วตกลงไปในคลอง
น้องไม่สามารถช่วยตัวเองได้จมน้ำเสียชีวิตเลย
นะครับเมื่อช่วงสายของวันนี้นี่เองนะฮะ
ทางด้านของตำรวจสภบ้านนาได้รับแจ้งว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ครองสะพานเสือหมู่หนึ่งตำบลป่าขาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกก็ไปตรวจสอบ
พร้อมกับแพทย์เวรแล้วก็กู้ชีพ
ที่เกิดเหตุเป็นคลองส่งน้ำลึกห้าเมตรครับ
ญาติญาติช่วยกันงมศพขึ้นมาแล้วเอาวางไว้อยู่ที่ริมครอง
ทราบชื่อภายหลังคือเป็นเด็กหญิงแก้มนามสมมุติอายุสิบสองปี
ซีดแล้วนะฮะเธอนั้นก็ใส่เสื้อกล้ามลายขวาง
กางเกงขาสั้นสีแดงลายดอกนะไม่ได้มีแผลตามตัวนะครับ
ใกล้กันพบรองเท้าแตะหนึ่งคู่ผู้เป็นแม่เนี่ยโอ้โห
ร่ำไห้แทบขาดใจอยู่ข้างศพลูกนี่แหละครับ
นางวรยาแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่นี่แหละครับ
นะบอกว่าโอ้โหตอนเช้านะไปส่งลูกชายที่โรงเรียน
ลูกสาวเป็นเด็กพิเศษเรียนจบปหกปีที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อปกติจะให้อยู่กับพ่อ
แต่ตอนเกิดเหตุพ่อออกไปธนาคารปล่อยให้ลูกสาวอยู่คนเดียว
กลับมาที่บ้านไม่เจอลูกคิดว่าไปหาป้าหรือเปล่า
เดินออกไปตามหาสักสามร้อยเมตรไปถามป้า
ป้าบอกว่าออกไปซื้อน้ำมันมาไม่ได้ไปกับหลานไม่เห็นหลานเลย
ออกเดินตามหาหลานสุดท้ายไปเจอรองเท้าตกอยู่ข้างทางริมคลองครับ
อยู่หนึ่งข้างในน้ำแล้วนะครับตอนนั้นแบบเอ๊ะไม่น่าจะมีอะไรนะ
ก็เลยเรียกหาญาติช่วยกันหาสุดท้ายเนี่ยไปเจอศพในคลองนี่แหละครับ

เหมือนไม่เจอก็เลยเดินกลับมาเองอะไรระหว่าง
ทางแล้วตรงนี้มันมีต้นไม้เยอะเถาวันเยอะกิ่งไม้เยอะน้องอาจจะสะดุดแล้วก็ตกลงมาในคลองแล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะครับนะตำรวจก็เลยต้องมอบศพให้
กับญาติก็คือให้คุณแม่นำไปประกอบพิธีต่อไปครับ